คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงความกระตันยู แล้วเป็นเด็กผู้หญิง อืม
คุณผู้ชมนึกถึงละครเรื่องอะไรหรือหนังเรื่องอะไร
ส่วนตัวผมเนี่ยนึกถึงวันลี วันลีครับ อืม
วันลีเนี่ยคือ พัก วิ่ง หลายกิโลเมตร
กลับมาดูแลแม่ที่ป่วย เด็กคนนี้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่คล้ายกับวัลลีในภาพยนตร์
คุณผู้ชมครับเนี่ยนี่คือพักเที่ยงนะ

พักเที่ยงเสร็จปั๊บไม่ได้ดูแลแม่คนเดียวนะ

คุณปู่ติดเตียง คุณปู่ติดเตียงคุณย่าแก่ชรา คุณพ่อป่วยจิตเวช โอ้ ครับ

ทั้งบ้านเลยครับคุณผู้ชมมาดูชีวิตของน้อง
เด็กหญิงธัญพรวุฒิธานะครับหรือน้องว่าสิบขวบเองนะครับ
ปสี่ครับโรงเรียนตำรวจตะเวนชายแดนบ้านลาดเรืออำเภอชาติตระการจังหวัดพิษณุโลก
ครูประจำชั้นเล่าบอกว่าน้องว่าเนี่ยเป็นเด็กเรียนดีด้วยกระตันยูด้วยเป็นที่รักของเพื่อนๆด้วย
โอ้โหดูดูดูดูแล ดู ไม่ใช่ง่ายโอ้โห ก็ไม่ ไม่ใช่ง่ายนะแบบเนี้ย
คุณผู้ชมครับนี่สิครับดูสิครับบ้านหลังนี้อยู่กันสามคน
ปู่ย่าน้องว่าส่วนแม่ของน้องเสียชีวิตตั้งแต่น้องยังเล็กนะครับ
ส่วนพ่อก็มีอาการทางประสาทเป็นผู้ป่วยจิตเวช
อยู่บ้านอีกหลังหนึ่งท้ายหมู่บ้านนู้น
ทุกวันช่วงพักกลางวันน้องว่านะครับคุณผู้ชมฮะ
เดินเท้ากลับจากโรงเรียนกลับมาบ้าน
ป้อนยาป้อนอาหารเหลวทางสายยางให้กับ ปู่อายุแปดสิบห้าติดเตียง ค่ะ
หุงหาอาหารไว้ให้คุณย่าอายุแปดสิบเอ็ด ที่แก่ชะลาแก่เฒ่า ค่ะ
หูตาฝ้าฟางแล้วนะครับ
แล้วก็ต้องหาอาหารไปส่งพ่อก่อนที่ท้ายหมู่บ้าน
ที่บอกว่าพ่อป่วยจิตเวช เออเนี่ยท้ายหมู่บ้านนี่นี่หุงข้าวนี่
เป็นนะผมจุดไม่ติดนะผมบอกให้นะ

เอาเป่าเป่าค่อยไฟมันลุกให้ไฟมันลุกค่อยหุงข้าว
หุงข้าวเช็ดน้ำด้วยนะรู้จักไหมหุงข้าวเช็ดน้ำอะค่ะ
ครูประจำชั้นเล่าต่อบอกว่าทีแรกเห็นผิดสังเกตพอไปเยี่ยมบ้านน้องว่าน้ำตาไหลเลย
มาดูบ้านปั๊บน้ำตาไหลเลยเวทนามากเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
แล้วบ้านเก่าสุดโสมห้องน้ำไม่มีประตูมีผ้าปิดไว้เท่านั้น
ผู้ใหญ่ใจดีครับนี่ห้องน้ำครับน้ำแข็ง โอ้โห ห้องน้ำ
ดอมห้องน้ำ แล้วน้องว่าสิบขวบกำลังจะโตเป็นสาว
สองปีเป็นสาวแล้วไม่มีเลขบัญชีแต่มีเบอร์โทรศัพท์
มีเบอร์โทรศัพท์โทรไป ครูนุษย์ ครูนุษย์ครูประจำชั้นของ ค่ะ
ของลูกว่าเอ้ยนะลุงเรียกลูกว่านะ เนี่ยครับเบอร์เบอร์เนี่ยผมจะอ่านทวงทวงไว้อย่างเงี้ยคุณผู้
จดนะแคปหน้าจอนะ คือตอนนี้ต้องการอะไรข้าวสารอาหารแห้ง
นมผง ผ้าอ้อมสำหรับผู้ใหญ่นะครับเครื่องปั่นอาหารกาต้มน้ำ ค่ะ
เสื้อผ้าชุดนักเรียนจักรยานด้วยให้น้องขี่ไปมาไปมา
ดูแลที่บ้านชุดผ้าห่มนอนหม้อหุงข้าว
ครูนุษย์ค่ะถ้าวันนี้มีคนโทรหาครูนุษย์เยอะ
อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งรำคาญนะถือว่าเราได้ช่วยกัน
ให้ครอบครัวน้องว่าด้วยนะคะเพราะเชื่อว่าวันนี้คงหลายสาย

หน้าห้องน้ำให้คนดูไทยรัฐสงสารหนูอีกที
ลุงสงสารจับใจ นะ

อีกสองปีโตเป็นสาวแล้วครับคุณผู้ชมครับ

นี่ที่ไหนนะอำเภอชาติตรการพิษณุโลก เออ

ฝากพมเข้าไปดูหน่อยนะครับ ค่ะ